ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแม่มือใหม่

ที่ตอนนี้ค่ะกำลังจะกลายเป็นคุณแม่สุดชิคแล้วค่ะ
พอล่าสุดนะคะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
แฟนนุ่มหุ่นล่ำบี้ทัศภาค
ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนแล้วค่ะ
ว่าเขากับกุ๊บกิ๊บกำลังจะมีเบบีตัวน้อยด้วยกันจริง

โดยทั้งคู่นั้นจะจูงมือกันแถลงข่าวอีกครั้ง

พร้อมข้อความสุดซึ้งถึงหวานใจ
ที่ทำให้ทั้งคู่นั้นได้รู้จักกันค่ะ
ขณะที่สาวกุ๊บกิ๊บค่ะก็ได้โพสต์รูปท้องฟ้าแจ่มใส
พร้อมข้อความว่าท้องฟ้าของเรา

พร้อมแสดงความยินดีกันมากมายเลยค่ะ
โดยคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามรายละเอียด
พร้อมฟังการให้สัมภาษณ์ของหนุ่มบี้
ในรายการพาเรทบันเทิงคืนนี้ค่ะ